เดินทางไปเป็นประธานการประชุม
คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตรเป็นครั้งแรก
ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เพราะว่าการประชุมครั้งนี้ไปประชุมกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ก็เลยจะต้องมีความเข้มงวดกันเป็นพิเศษนะคะ

ก่อนที่จะเข้าประชุมระบุว่ารับไม่ได้กับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะ
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
เชิญค่ะ นายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าเหตุการณ์
ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนั้นมีทั้งหมด เก้า ครั้งใน ห้า จุดทั่วพื้นที่กรุงเทพพร้อมยอมรับนะครับว่าพยานหลักฐานบางส่วนนั้นเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มคนเดิมๆที่เคยก่อเหตุขึ้น
กำชับให้หน่วยงานความมั่นคงนั้นดูแลสถานการณ์อย่างเข้มงวดครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเดินทางมาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
กตรครั้งที่เจ็ดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ทำกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดหลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึง
มีการเดินตรวจแถวกองเกียรติยศพร้อมวางพานพุ่มถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่
ก่อนเดินขึ้นไปประชุมกตรที่ห้องศรียานนท์ทันที
โดยระหว่างการเดินนะครับนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดคุยกับผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ

นายกรัฐมนตรีใช้เวลาในการประชุมนานกว่าสองชั่วโมงนะครับ
ก่อนจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเด็นของเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ซึ่งเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นทั้งหมด เก้า ครั้งใน ห้า จุดทั่วกรุงเทพและมีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่ง
พร้อมบอกว่าตัวเองรับไม่ได้ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งยอมรับว่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุนั้นมีความมุ่งหวังให้ประเทศชาติเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง
ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
แต่เราก็ต้องควบคุมไม่ให้กลุ่มที่ก่อเหตุนั้นทำตามสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังได้สำเร็จ
พร้อมยืนยันนะครับว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษเพื่อดูแลสถานการณ์
เพราะทุกหน่วยงานนั้นร่วมกันควบคุมอยู่แล้ว
แต่ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความเรียบร้อย
ในสถานที่ราชการและหน่วยงานอื่นมากยิ่งขึ้น
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันครับ
เออเขาเดือดร้อนเขาบาดเจ็บตรงไหนแล้วกันยังไง
ผมไม่อยากให้มีใครเดือดร้อนเราก็ยืนยันได้ว่าเป็นผู้ที่ก่อเหตุ
เราก็อย่าเพิ่งไปให้ข้อสรุปเลยด่วนให้ข้อสรุปเลย
มันเกิดจากอะไรสาเหตุจะทำไมเพื่ออะไร
ใน อดีตที่ผ่านมาก็ทราบว่ามันมีหลายอย่างที่มันเชื่อมโยงกับกลุ่มเก่าๆอยู่บ้างนะ
แต่ผมก็ยังไม่ตัดประเด็นอะไรไปเลยนะประเทศเรามันจะปลอดภัยกว่านี้

ที่ ยังมีคนไม่ดีอยู่นะมันก็มันเหตุการณ์มันก็พร้อมจะเกิดขึ้นตลอดเวลา
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับนะคะว่าเหตุระเบิดและไฟไหม้หลายจุดที่ประตูน้ำนั้นมีความเชื่อมโยงกัน
ชนิดระเบิดที่เกิดระเบิดขึ้นมีความคล้ายคลึงกันในบางจุด
ซึ่งจากข้อมูลการสืบสวนทราบนะคะว่าคนร้ายมีการมาดูลาดเหลาพื้นที่ก่อนลงมือก่อเหตุ
และมีความเชี่ยวชาญในการประกอบระเบิดซึ่งบุคคลที่กลุ่มคนร้ายใช้เป็นกลุ่มคนหน้าใหม่ใหม่
ทำให้ตำรวจไม่มีข้อมูลในระบบแต่ยอมรับนะคะว่า
บางส่วนมีถิ่นที่อยู่อาศัยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และเมื่อวางระเบิดเสร็จแล้วก็จะขึ้นรถกลับไปทันที
ฟังเสียงผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติกันครับ
เขาต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ และต้องมีการมาดูพื้นที่ก่อน
ขณะนี้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับผู้ต้องสงสัย
ประเด็นนี้ยังบอกไม่ได้นะครับครับเพราะยังไม่ชัดเจนนะครับ
เพราะเขาก็เคยขึ้นมาที่ ประจวบทีแล้วหัวหินครับ
คือตัวจะค่อนข้างชัดเจนว่ามาจากนั่นนะครับ
เฉพาะตัวเจ้าถิ่นที่อยู่ที่เขาอยู่นะฮะบ้าน มาจากนั่น
เมื่อเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ เดินทาง โดยรถ กลับที่
ผมเชื่อว่าจะกลับที่ที่ทางภาคใต้นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังเปิดเผยถึงผู้ต้องสงสัยที่ควบคุมตัวได้สองคนที่จังหวัดชุมพรเมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากก่อเหตุตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แม้ว่าทั้งสองคนจะเชื่อมั่นว่าหลังวางระเบิดแล้วตัวเองจะหลบหนีไปได้
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถพ้นสายตาของตำรวจ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเชื่อมโยงกับกลุ่มที่ก่อเหตุในพื้นที่หัวหินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และจุดอื่นๆอีกหรือไม่
คุณผู้ชมครับการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรในวันนี้ถือเป็นครั้งแรกและภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีรับตำแหน่งนะครับ
และเกิดเหตุการณ์ระเบิดป่วนเมืองในหลายจุดทั่วกรุงเทพ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีคนร้ายวางวัตถุคล้ายระเบิดไว้ด้านหลังป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้
ทำให้วันนี้ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติสั่งคุมเข้มความปลอดภัยโดยรอบพื้นที่
โดยวางกำลังตำรวจดูแลความเรียบร้อยตั้งแต่บริเวณแยกราชประสงค์เรื่อยไปจนถึงแยกเฉลิมเผ่า
พร้อมมีกำลังตำรวจยืนประจำจุดทุกจุดรวมไปถึงบนสกายวอล์กซึ่งเป็นจุดสูงคม
ยังมีกำลังตำรวจไปยืนรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดอีกด้วย
ซึ่งอาจจะสร้างความตกใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินสัญจรผ่านไปมาบริเวณจุดนี้ด้วยนั่นเองครับ

คุณผู้ชมครับผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติวอนประชาชน
อย่าตื่นตนกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พร้อมให้ความเชื่อมั่นว่าหน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยงานนั้น
สามารถดูแลสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่ครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

ว่าทางการประกาศเป็นพื้นที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ก็คือเน้นย้ำพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพมหานคร

ยังไม่มีข้อมูลคอนเฟิร์มมาว่าเป็นข้อมูลที่แท้จริงนะคะ
นอกจากนี้ทางการขอความร่วมมือจากประชาชน

จะต้องโดยสารโดยรถประจำทางต่าง

ขอตรวจสัมภาระขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยค่ะ

เห็นสิ่งใดผิดปกติแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะ